ใกล้แล้วนะจ๊ะคุณแม่หลายคนในวงการบันเทิงค่ะ

ไปดูคุณแม่คนแรกดีกว่าคุณก้อยรัชวิน
เมื่อวันก่อนเห็นภาพน่ารักมากเลย
พี่ตูนแบบนั่งอยู่บนพื้นแล้วก็บอกว่าอุ๊ยแม่ก้อยแบบนี้เออนะคะ

โดยเฉพาะว่าที่คุณพ่อตูนค่ะน่าจะเหอะทายาทคนใหม่นี้ไม่เบาเลย
ที่ผ่านมาก็เห็นภาพน่ารักนะคะระหว่างที่พี่ตูนเนี่ยเล่นกับเบบีในท้องค่ะ
น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะนี่คุณผู้ชมค่ะดูซะหน่อย
ล่าสุดค่ะคุณก้อยได้ลงภาพคู่กับพี่ตูน
ขณะที่พี่ตูนกำลังซบไปที่ท้องของเธอโอ้โหเนี่ยรูปนี้ อบอุ่นมากเลยค่ะ
เจ้าตัวเขียนข้อความไว้ด้วยนะว่า

อีกหนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะเดี๋ยวได้เจอแน่
เจอลูกชายคนแรกอย่างแน่นอนค่ะ
ไปต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับคุณแม่มิวนิษฐานั่นเอง
คนนี้ยิ่งท้องยิ่งสวยจริงค่ะ
ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นนะท้องบิ๊กเบิ้มของคุณแม่คนสวย
จะบอกว่าอันนี้คือสามสิบแปดสัปดาห์แล้วนะคะ
ซึ่งที่บ้านเนี่ยก็มีเตรียมตั้งชื่อไว้นะคะเรียบร้อยแล้ว
ว่าที่คุณพ่อพร้อมจะรับขวัญลูกสาวคนแรกแบบเต็มที่
คือสามีเขาน่ารักมากเลยนะ ถ่ายรูปให้ด้วย

ปิดท้ายค่ะอีกหนึ่งว่าที่คุณแม่นะใกล้ตัวพวกเรามากเลย

คือหลายคนถามหานะว่าเอ๊ะคุณพลอยผู้ประกาศบันเทิงไทยรัฐเราเนี่ยหาย

นี่แหละไม่ว่างจ้าฉันท้องแฝดอยู่จ้า
เออแม่พลอยก็โพสต์ภาพสวยนะคะแล้วเขียนนะโอ้ยข้อความต่างนานาว่า
ดีใจด้วยทุกคนได้หลานแฝดชายหญิงตอนนี้แปดเดือนแล้วนะโอ้โหอีกไม่นานนี่
ฝาแฝดนี่จะวิ่งเล่นกันเต็มสตูเลยนะคะน่ารักทีเดียวเลย
จริงกำหนดคลอดของคุณพลอยวันที่ยี่สิบหกกันยายน
คืออีกไม่กี่วันนะคุณผู้ชมแต่เอาจริงคาดว่านะอาจจะคลอดก่อนกำหนดหรือไม่ก็ได้

ดีใจนะคะแล้วก็ขอให้คุณแม่ทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ